ช่วงนี้พาไปดูที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันหน่อยครับ
หน่อยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ
เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานโดยเจ้าหน้าที่อุทยานพร้อมด้วยหน่วยกู้ชีพของโรงพยาบาลปากช่องนานา
แล้วก็ทีมกู้ภัยสว่างธรรมสถานปากช่องไปรอรับตัวนายพิทยาช่วยเหลืออายุห้าสิบเอ็ดปี
ครับหรือว่าที่เรารู้จักในนามของอาจารย์ออสนักวิจัยและก็ผู้เชี่ยวชาญด้านนกเงือก
เพื่อไปส่งโรงพยาบาลต่อไป นี่ก็เป็นช่วงที่ฮอเนี่ยไปลงนะครับ
เพราะว่าอาจารย์ออสเนี่ยนะไปถูกกระทิงควิดจนบาดเจ็บที่ขาขาหักเลยครับ
ระหว่างที่เข้าไปถ่ายทำสารคดีโทรทัศน์ชุดเรื่องราวจากนกเงือกเขาใหญ่นะฮะ
ด้านว่าที่พันตรีนารินปิ่นสกุลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็บอกว่านายพิทยาเนี่ยพร้อมกับทีมงาน
นะได้ขออนุญาตใช้สถานที่ถ่ายทำรายการโทรทัศน์นะบริเวณฐานปฏิบัติการเฉพาะกิจ บึงไผ่นะทางฝั่งด่านด่านช้างนะฮะ
ในระหว่างวันที่แปดถึงสิบกันยายนก็มีการจัดเจ้าหน้าที่อุทยานเข้าไปสองนายครับร่วมเดินทางไปกับคณะด้วย
ต้องเดินเท้าเข้าไปจากถนนธนรัฐช่วงกิโลเมตรที่สามสิบสี่ประมาณสัก ห้าถึงหก กิโล
ระหว่างสำรวจเส้นทางเพื่อเตรียมถ่ายทำนะฮะจู่เนี่ยมันมีกระทิงฮะกระโดดออกมาจากข้างทาง
ฝูงมันนะฮะมันควิดใส่นายพิทยาเข้าที่ขาขวาจนขาหักเลยครับนะฮะโอ้โหก็เลยต้องบาดเจ็บต้อง แจ้งห่อไปรับออกมา
นะตอนนี้เนี่ยอากาศด้านบนเขาใหญ่นะเช็คไปเมื่อวานเนี่ยมีฝนตกมีหมอกลงก็ทำให้การช่วยเหลือเนี่ยลำบากมากนะฮะโดยเฮลิคอปเตอร์ต้องบินวนอยู่หลายรอบครับ
ล่าสุดเนี่ยก็สามารถที่นำตัวออกมาได้แล้วก็อาการนั้นก็พบว่ากระดูกต้นขาหักแล้วก็มีแผลเปิดด้วยจึงรีบทำการรักษาโดยด่วนตอนนี้อาการก็ปลอดภัยนะใครจะเข้าป่าในช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องของสัตว์ป่าด้วยนะครับ น่ากลัว